มีเรื่องปวดหัวของเจ้าของบ้านที่ปล่อยบ้านให้เช่า
คนเช่าบ้านไม่ยอมจ่ายเงินค่าเช่าเป็นปีนะคะ
ทวงเงินก็ไม่จ่ายแล้วไม่ยอมออกจากบ้านด้วย

อยู่ไปเรื่อยบอกก็ไปฟ้องเอา
อยากได้เงินก็ไปฟ้องเอาอยากให้ออกจากบ้านก็ไปฟ้องเอา
นี่เราเป็นเจ้าของบ้านให้เขาเช่าเราไม่มีสิทธิ์อะไรเลยเหรอ?
เจ้าของบ้านงงมากร้องหาทนายว่า
เรื่องแบบนี้เราจะทำยังไงได้บ้างตามขั้นตอนของกฎหมาย
นำเรื่องนี้ค่ะมาโพสต์เอาไว้นะคะ
คนเช่าบ้านไม่จ่ายค่าเช่าไม่ยอมย้ายออกด้วยค่ะ
เหตุเกิดที่บ้านเช่าหลังหนึ่งในซอยเอกชัยหนึ่งร้อยเก้านะคะ
หมดสัญญาเช่ามาเป็นปีไม่ยอมย้ายออก
ท้าทายให้เจ้าของบ้านไปฟ้องเอา เจ้าของบ้านไม่กล้าเข้าบ้านตัวเอง

กลัวว่าถ้าเข้าไปกลายเป็นไปบุกรุกคนชาวบ้าน

บ้านเราเพราะคนเช่าบ้านเขายังอยู่
วันนี้เราส่งคุณบอมอภิวัตนักข่าวของเราไปคุยกับเจ้าของบ้านนะคะ
ขอใช้เป็นนามสมมุติเรียกว่าในเต๋านะคะ
เขาบอกว่าปล่อยบ้านให้ผู้เช่ารายหนึ่งเช่าสัญญาปีต่อปี
ค่าเช่าเดือนละ แปดพันห้าร้อย บาทตั้งแต่ปี สองพัน
คือบ้านอยู่ในสภาพดีมากนะคะตอนแรกที่ปล่อยเช่า
แต่ว่าช่วงแรกเขาก็จ่ายเงินตามปกติ
มีบ้างที่จ่ายช้าก็อรุมอร่วยให้เพราะว่ายังไงเขาก็จ่าย
ก็เข้าใจว่าพอช่วงโควิดสิบเก้าเขาก็เริ่มไม่ค่อยจะมีสตังค์
ทีนี้ค่ะพอเข้าสู่การเช่าในปีที่สามก็คือปีสองพันห้าร้อย
ค้างหลายงวดมากก็เลยไปคุยกับคนเช่าบอกว่าไปเช่าที่อื่นไหม
เผื่อมันจะถูกลงคนเช่าบอกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวหาบ้านใหม่
ขอเวลาหน่อยขอเวลาแป๊บนึง
ทีนี้ค่ะหมดสัญญาเช่าเดือนกุมภาพันธ์ปีสองพัน

คนเช่าบอกว่ายังหาไม่ได้เลยไม่รู้จะไปเช่าที่ไหน
อยากจะอยู่ที่เดิมอยากจะอยู่บ้านหลังนี้ อ้าว
ก็พยายามเจรจานะคะ ไม่อยากไปอยู่ที่อื่นอยากอยู่บ้านหลังนี้
แต่ไม่จ่ายเงินนะคะ กรกฎาคมปีที่แล้ว
คือเจ้าของบ้านบอกไม่ไหวให้ทนายความทำใบแจ้งเตือนหรือโนติสนะคะ
ไปให้คนเช่า คนเช่าไม่สนเลยไม่กลัวด้วย
เลยตัดสินใจไปลงบันทึกประจำวันเอาไว้สอนอสแหมดำ
ตำรวจเรียกไกล่เกลี่ยไม่มา
สุดท้ายเจ้าของบ้านตัดสินใจฟ้องค่ะ
ทุกอย่างที่ดำเนินการเนี่ยพยายามจะแจ้งคนเช่าตลอดเลยนะคะ
พอคนเช่ารู้คนเช่าก็บอกอะฟ้องใช่ไหม
ฟ้องเลยงั้นฟ้องไปเลย
กลายเป็นว่าตอนนี้เรื่องมันอยู่ระหว่างการฟ้องร้อง
แต่คนเช่าก็ยังอยู่ต่อค่ะ ไปเจรจากับคนเช่า อืม
คนเช่าขู่เลยว่าอย่าเข้ามานะ เรื่องมันยังอยู่ระหว่างการฟ้องร้องนะ
แล้วยังไง ถ้าเข้ามาบุกรุกนะ อุ้ย
เจ้าของบ้านงงบอกอ้าวเราเป็นเจ้าของบ้าน
เราจะทำอะไรได้บ้างเนี่ยสุดท้ายคือต้องรอ
รอกระบวนการฟ้องร้องค่ะกลายเป็นว่าเจ้าของบ้านต้องมาแบกรับภาระ
เงินค่าเช่าก็ไม่ได้เข้าบ้านตัวเองก็ไม่ได้
ไม่รู้จะยังไงดีเขาบอกว่าเขาไม่ได้จะอะไรเลยนะ
แค่อยากจะให้คนเช่าย้ายออกไปแล้วก็อยากจะให้เรื่องเนี้ย
คนได้รับรู้เผื่อจะเตือนเจ้าของบ้านเจ้าของห้องที่ปล่อยเช่า

ไม่อยากจะให้มันเกิดกับใครเลยอะค่ะ
บางทีเราเรามีคนไปด้วยเป็นเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ดูเหมือนว่าเออ
จะมากดดันข่มขู่อะไรเขาหรือเปล่า
ประสงค์หลักคืออยากให้เขาออกเถอะ ออกมาเพื่อที่ว่า
ที่บอกว่าจะได้ไม่ต้องเป็นภาระต่อกันเกิดเรื่องแบบนี้
ทุกคนเนี่ยมันก็ต้องเครียดแหละ เราก็อยาก
ทำยังไงให้มันให้เราได้บ้านกลับคืนมา
เราก็คิดเครียดหาวิธีว่าจะทำยังไงปรึกษาคนนั้นคนนี้
สุดมันก็มีช่วงที่นอนไม่หลับทางออกมันก็ยังไม่เจออะไรที่มันดีกว่าการไปฟ้องแล้วก็รอ
คุณผู้ชมส่งข้อความมาเพจ เฟซบุ๊ก ไทยรัฐนิวโชว์บอกงงเลยงองูหลายตัวมาก
บอกมีด้วยเหรอคนเช่าแบบนี้ คุณผู้ชมคะเรามีคลิปเสียงค่ะ
เจ้าของบ้านโทรหาคนเช่าเพื่อแจ้งขอให้คืนบ้านภายในสามสิบกรกฎาคม
หรือถ้าจะผลัดไปเดือนสิงหาคมก็ได้นะแต่จ่ายค่าเช่ามาก่อน
ทีนี้ค่ะคุณผู้ชมลองฟังดูนะคะว่าการทวงคืนมันแบบได้ความคืบหน้ายังไงบ้าง
คุณเป็นคนตั้งเงื่อนไขขอขึ้นมาเองตลอดคราวนี้ผมขอแล้วว่าผม เอาสามสิบ กรกฎาเนี่ย ผมขอ บ้านคืนแล้วก็ชำระเงินมาทั้งหมด แล้วคุณจะขอเลื่อนต่อไปถึงสิงหา ค่ะ
อะอันนั้นอันนั้นคือปัญหาเรื่องไม่ทันแต่คุณ ให้ผมเชื่อถือหน่อย
ได้ค่ะ พี่คะณตอนนี้มันยังโอนไม่ได้ เพราะว่ารอเงินจากต่างประเทศ พูดเองเนี่ยผู้เช่าเนี่ยค่ะ รับประกันแล้วค่ะ ภายใน สามสิบเอ็ด สิงหาค่ะ คุณจะได้ทั้งบ้าน โอเคครับ
อะไรว่ามาอะจะให้ยังไงให้ออกยังไงคะ

ยังไงก็คือขนของคุณป้าออกไปแล้วก็ตัวคุณป้าออกไปเพราะว่าผม
บ้านมันคือสิ่งที่ผมใช้เป็นอาชีพทำมาหากินเลี้ยงลูกเลี้ยงเมีย

นี่ค่ะเป็นเสียงการพูดคุยระหว่างเจ้าของบ้านกับคนเช่าบ้าน
ที่พยายามจะทวงบ้านคืนหรือถ้าคนเช่ายังไม่คืน
ขอผลัดไปก่อนก็ต้องจ่ายค่าเช่า

ที่เขาบอกเดี๋ยวสามสิบเอ็ดสิงหาเนี่ยคุณจะได้ทั้งเงินทั้งบ้านคืน

ทีมข่าวลงพื้นที่ไปที่บ้านหลังนี้นะคะ
ประตูรั้วเหล็กหน้าบ้านปิดล็อกเอาไว้
แต่ทีมข่าวของเราบอกว่าเอ๊ะมันมีเสียงดังออกมาจากบ้านหลังนี้เหมือนเสียงเปิดทีวีอะค่ะ
ก็อยากจะสอบถามทางคนเช่าบ้าน
เพื่อจะได้ข้อมูลอีกมุมนึงใช่ไหมคะ
เขาก็ไม่รับสายไม่เปิดบ้านไม่ได้คุยกับเราก็ไม่เป็นไรก็คุยกับเพื่อนบ้านหน่อยก็แล้วกัน
เพื่อนบ้านบอกว่าอ๋อคนเช่าบ้านหลังนี้เขาก็อยู่แต่ในบ้านไม่ค่อยสูงสิงกับใคร
เพื่อนบ้านก็เลยไม่ค่อยจะรู้เรื่องอะไรค่ะ
ทีมข่าวพยายามจะโทรศัพท์ไปถามคนเช่าค่ะ
อย่างที่คุณผู้ชมได้ยินเขาไม่รับสายเลยนะคะ
ก็เลยไม่ได้ข้อมูลจากฝั่งคนเช่าบ้านมา

เผื่อหลายคนสงสัยว่าเออแล้วแบบนี้ยังไง

บ้าง ทนายภัยศาลเรืองฤทธิ์ค่ะ
บอกว่ากรณีผู้เช่าบ้านค้างจ่ายค่าเช่าบ้าน
เจ้าของบ้านไม่มีสิทธิ์ไปขนย้ายทรัพย์สินของเขาออกไปนะคะ
ไม่ ให้เช่า นะครับ หรือกระ ทำการใดๆ ขน ย้ายทรัพย์สินออก ได้ คือระบุไว้ เลยนะครับว่า สำคัญ ไม่มีสิทธิ์ไป ตัด น้ำ ตัดไฟ หรือ ล็อกกุญแจนะคะ
เว้นแต่ระบุไว้ในสัญญา
แต่ถ้าสัญญาเช่าสิ้นสุดไปแล้ว
สามารถฟ้องได้ถ้าเขาไม่จ่ายค่าเช่า
ถ้าไม่ยอมย้ายออกก็ไปฟ้องขับไล่
ถ้าผิดนัด แต่สัญญาเช่ายังไม่หมด
คือผิดนัดการจ่ายเงินแต่สัญญามันยังไม่หมดนะคะ
ต้องแจ้งคนเช่าล่วงหน้าอย่างน้อยสิบห้าวัน
ให้ขนย้ายทรัพย์สินออกตามกฎหมายแพ่ง
เงินประกันหักได้นะคะที่เขาจ่ายประกันเอาไว้
แต่ไปขอเรียกเงินประกันเพิ่มไม่ได้
แสดงว่าเป็นเรื่องทางแพ่งที่ต้องฟ้องร้องอย่างเดียวใช่ไหม
แนะนำแบบนี้แนะนำผู้เช่าว่าในสัญญาเช่าอะค่ะ
ควรจะระบุให้ชัดเจนว่ากรณีผิดนัดจะต้องยังไงบ้าง
กรณีไม่ยอมย้ายออกจะต้องยังไงบ้าง
ไม่อย่างนั้นโอ้โหกว่าจะผ่าน กระบวนการขั้นตอนของกฎหมายให้ชาตินะครับถึงจะท
มันใช้เวลานานฟังเสียงทนายภัยศาลนะคะ
ไม่ออกดื้อแพ่งจริงๆนะครับก็ให้ใช้สิทธิ์นะครับฟ้องร้องทางศาลนะครับก็คือฟ้องขับไล่นะครับฟ้องผิดสัญญาแล้วฟ้องเรียกค่าเสียหายก็ฝากไว้ด้วยครับก็ผู้ให้เช่านะครับมีสิทธิ์ที่จะระบุไว้ในสัญญาในข้อต่างๆตรงนี้สำคัญและระวังไว้ด้วยนะครับ
พนักบังคับคดีติดหมายถ้ายังไม่ออกดื้อแพ่งอีกก็ไปขออำนาจขอสารหมายจับนะครับ
ให้ตำรวจมาควบคุมตัวนะครับก็สามารถติดคุกได้จะติดเจ็ดวัน

ระหว่างเจ้าของบ้านกับผู้เช่ากรณีนี้

เราจะไปแบบ ไล่ขนหรืออะไรอย่างนี้

ความจริงช่วงนี้เกิดหลายหลังด้วยนะ